คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยแม่
ธรรมเนียนยังกับเป็นเจ้าของรถ
เพราะว่าเนียนเดินไปอยู่ใกล้รถกระบะ
ที่เขาจอดสตาร์ทเครื่องไว้แล้วไม่มีคนขับ
ตัวเองขึ้นไปนั่งขับเองเลย

ไม่ใช่เจ้าของนะคุณอันนี้คือเนียนสุดแล้วนะฮะ

เดินวนไปเวียนมาอยู่แถวรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วรถคันนี้ก็ดันสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้

ทีนี้สบโอกาสก็หอบข้าวหอบของเนี่ยแหละครับที่เขาหอบมาเยอะเนี่ยนะ
ไปวางไว้ที่ท้ายรถกระบะแล้วก็เปิดประตูฝั่งคนขับ
ขึ้นไปนั่งขับรถออกไปเฉยเลยเจ้าของรถที่แท้จริงเนี่ย
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคุณนะก็คือนางสิรินภาสุพรรณกลาง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดที่บ้านหนองยางตำบลคูยายหมีอำเภอสนามชายเขต
จังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับโดยรถที่หายไปเนี่ยคือรถกระบะอิซูซู
สี่ประตูทะเบียน สาม ขอไข่คอควาย เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง กรุงเทพมหานคร
บอกว่าจอดสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แป๊บเดียวเพราะอะไรคุณ
เดินเข้าไปซื้อของไม่กี่นาทีเท่านั้นเองพอกลับออกมาเอ้ารถฉันหายไปไหนนะครับ
ก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนเลยนะว่าถูกคนร้ายขโมยไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงบ่ายสองครึ่งนะฮะจากนั้นนำหลักฐานวงจรปิดเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ล่าสุดคุณตำรวจสายตรวจพร้อมชุดสืบสวนไล่ภาพจากวงจรปิดจนไปพบรถคันดังกล่าวแล้วนะฮะ
อยู่ในเทศบาลเมืองปรกฟ้าที่จังหวัดชนบุรีคุณก็หนีข้ามจังหวัดนะฮะ
จากฉะเชิงเซาไปชนบุรีนะครับไปพบรถแบบนี้ตามภาพวงจรปิดเนี่ย
คือไล่ภาพไล่กล้องจนไปเจอนะว่าประมาณสองทุ่มนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้ประสานทุกโรงพักในการเร่งสกัดจับ
เชื่อว่าน่าจะได้ตัวแล้วก็นำรถมาคืนเจ้าของตัวจริงเขาได้นะครับ